คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับถ้าได้ยินเสียงผมนี้
ถ้าคุณขี่มอเตอร์ไซค์หรือถ้าคุณขับรถใหญ่มาดูข่าวนี้หน่อย
พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วดูครับ
หืม กว่าจะจอดอะ
ถอยเหรอคะ ถอยเหรอ
รถบัสรถบัสรับส่งพนักงาน
ขับเลยจุดที่ตัวเองต้องรับส่งพนักงานไปตกใจ
ตกใจพ่อยัดเสียใส่เกียร์ถอยถอยหลัง

แล้วรถจักรยานยนต์นักศึกษาปวสสองคนนี้มา

ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งฮะ
นี่อย่าโกรธกันนะถ้าจะต่อว่าว่ามักง่าย

นี่ฮะที่เรียกคุณผู้ชมเสียงดังให้ดูข่าวนี้เนี่ย
เพราะแบบนี้ครับอยากจะให้ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ระวังกัน
เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้บนถนนสาย
สามหนึ่งสี่สามตะบนหนองละลอก

จุดเกิดเหตุเป็นจุดรับส่งพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่ง

พบว่าล้อหน้าซ้าย

หลังชนแล้วศพไปอยู่ล้อหน้าซ้ายเนี่ย
แสดงว่ามันต้องครูดมาเท่าไหร่อะ

เป็นนักศึกษาชั้นปวสปีหนึ่ง

อยู่วิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านค่ายเสียชีวิตครับ
คือนางสาวอาทิตยาอายุสิบแปดปี
พี่ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหนูจริงลูก

ศพถูกล้อรถบัตรทับหัว

ขาน้องหักมีแผลเยอะแยะตามร่างกาย
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพระยอง

ติดอยู่แงกอย่างนั้นนะ สอบสวนเบื้องต้น
แล้วเลินเล่อนะฮะเลินเล่อถอยหลังเลยถอยหลังแล้วปั๊บแล้วถอยเลยอะ จริงเมื่อกี้

ก็บาดเจ็บไป คนขับรถรับส่งนะฮะ
บอกว่าไม่ทันเห็นมอเตอร์ไซค์ไม่เห็นไม่ได้คุณ
คือถ้าคุณติดกล้องหลังรถแบบนี้มันต้องดูในจอได้แล้วสิว่า
ถอยเร็วอะดูดิถอยเร็วรถใหญ่พี่พี่ถอยเร็วอย่างนี้
แล้วรถเนี่ยมันมาข้างหลังมันเป็นอย่างนี้นะฮะ
ตำรวจจะพาคนขับรถไปสอบปากคำนะครับ
แล้วก็รอข้อมูลเพิ่มจากฝ่ายผู้บาดเจ็บนะครับ
และจะสรุปสำนวนคดีต่อไปฮะ
ที่ผมเรียกคุณผู้ชมเสียงดังสองครั้ง
อยากให้ดูข่าวนี้แล้วจะได้ระวังกัน